ไปดูอีกหนึ่งที่ที่เขาว่ากันว่าหลายงวดแล้วเหมือนกันจ้า
วัดน้ำดิบเมืองกำแพงเพชร
ชาวบ้านเขาไปที่นี่เขาไปแก้บนนะ
แก้บนกับกุมารปิ่นเพชรเพราะว่าเขาว่ากันว่าได้มาหลายงวดติดแล้ว
แต่ว่างวดนี้ยังไงคะพี่
ไปเลยหอชัยกุมารปิ่นเพชรนะคะ
ที่วัดน้ำดิบหรือวัดเชตะวนารามนั่นเองเนาะ
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
บรรยากาศคนที่มาทำบุญก็คึกคักอย่างที่เห็นกันอยู่
และก็ยังมีคนที่ดวงดีดวงเฮงเนี่ยเขากลับมาแก้บน
เพราะว่าเขาได้โชคจากกุมารปิ่นเพชรในงวดก่อน
คุณดูสิของมาแก้บนเพียบ
เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับกุมารปิ่นเพชร
หลังเสร็จสิ้นพิธี จะพลาดได้ยังไง
ก็ต้องไปดูที่อ่างน้ำมนต์ที่ทำพิธีกันหน่อย
ตั้งอยู่ข้างรูปหล่อของกุมารปิ่นเพชรเลย

แล้วก็มีการบอกว่าให้จัดเป็นชุดนะ
แล้ววางไว้บนกระดาษให้หน่อยได้ไหมเพราะว่ามันจะได้ชัดเจน
ดูแบบนี้บางคนบอกว่ามันเคลื่อนไปเคลื่อนมา

การเกิดขึ้นเร็วมาก ทำไมช้าไม่ได้ช้าไม่ ควรจะต้องเร็วครับ
เรื่องอย่างนี้องศาไม่ได้ทำไม่ได้เหมือนเหมือนแค่คุณแบบอุ๊ยอะไรนะแล้วไปเลย
ให้คุณมาตกใจเล่นเพราะฉะนั้นข่าวนี้จบแค่นี้ดีกว่า
เอาเหรอไม่สบายใจเท่าไหร่
จบจบจบแล้ว

เห็นแล้วใจคอไม่ค่อยดี
เอางั้นก็รีบไปที่ชัยนาฏต่อแล้วกัน
เผื่อจะมีอะไรที่ให้เราได้ดูให้ตื่นเต้นกันอีกนะ

เวลาใครมาขอโชคขอลาบจากไอ้ส้มฉุน

มาถวายแก้บนให้กับไอ้ส้มฉุนเลยจ้า

ถูก ถูกมาหลายแบบด้วย ลมแรงด้วย
บริเวณหน้าลานไอ้ส้มฉุนยักษ์วัดทรงเสวย

แลนด์มาร์คสำคัญชาวบ้านมาเลยค่ะ
มาพร้อมกับว่าวขนาดและรูปแบบต่าง
มาเล่นว่าวกันอย่างสนุกสนาน
เพราะว่าว่าวเนี่ยถือเป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งที่ส้มฉุนโปรดปราน
ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยโอ้วิ่งว่าววิ่งว่าวตลอดเลย
คุณจิดาภาอินเมืองเนี่ยเล่าให้นักข่าวเราฟัง
บอกว่าได้ขอพรกับไอ้ส้มฉุนเอาไว้

เนี่ยอวดให้เราดูโอ้โหซื้อมาเยอะลงทุนมาเยอะเหมือนกัน
ที่ซื้อมาโอ้โหแพงมายังก็พัด

แต่ที่ลงทุนไปสำหรับคุณจิดาภาก็คุ้ม
เพราะรับทรัพย์กลับมาหลักแสนบาท

วันนี้ก็เลยมาแก้บนวิ่งว่าวเป็นการตอบแทนไอ้ส้มฉุนหน่อย
แล้วหลังจากที่แก้บนเสร็จแล้วคุณคิดว่าเขาจะพลาดได้ยังไงอะ
ไม่พลาดหรอกค่ะที่จะจุดประทัดนี่
ดังปั้งไปทั่ววัดเลยนะ
เดี๋ยวรอนะรอจุดหมายปลายประทัดดูให้ดีคุณผู้ชมจับตาอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะ
เพราะมันจะมาแบบแว๊บเหมือนกัน
นี่ค่ะพี่จิดาพาอวดให้เพื่อนได้ดูกันเลยว่าสุดท้ายแล้วคือความหมายเป็นยังไง

เอาเดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นกัน ยังกับซุปเปอร์สตาร์ลงพื้นที่เลย

ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมใครทำดีก็ได้ดีคิดดีก็ได้ดีแหละ
ส่วนเรื่องของดวงมันก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของวาสนาแต่ละคน
เอาชัยนาธชัยนาธของดีชัยนาธนะ
นอกเหนือจากไอ้ส้มฉุนถ้าถามว่าผมรู้จักอะไรที่เป็นของดีชัยนาธอีก

แล้วก็ยังมีนกนก
สวนนกไปบ้างนะสวนนกช่วงนี้เหงาเลยมัวแต่มาหาไอ้ส้มฉุน
นกบินกันจิ๊บเลยตอนนี้